คุณผู้ชมคะการขจัดปัญหาทุจริตให้หมดไปเนี่ย
นอกจากการทำงานขององค์กรอิสระแล้วเนี่ยนะคะ
ประชาชนก็ต้องไม่เฉยเมยด้วยนะคะ

เพราะว่าการต้านทุจริตเริ่มได้ที่ตัวเราค่ะ
วันนี้ค่ะไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวโน้ม
และทิศทางของการทุจริตไทยในอนาคต ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานได้เลยค่ะ ประเทศไทยใสสะอาดไทยทั้งชาติต้านทุจริต คือวิสัยทัศน์สำคัญของยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปปช.ได้วางยุทธศาสตร์สำคัญ
ในสามด้านเน้นความร่วมมือของทุกภาคส่วน
เพื่อให้การทุจริตลดลงมีความโปร่งใสและเป็นสากล
โดยตั้งเป้ามุ่งให้คะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตของไทย
เพิ่มสูงกว่า ห้าสิบ คะแนนภายในปีนี้
แล้วก็ได้ประมาณสามสิบกว่าเรื่อยมา
เราก็ได้มีการกำหนดเป้าหมายเอาไว้
เราจะต้องได้ประมาณสักแปดสิบคะแนน
ทั้งนี้ปปชมองว่าในอนาคต ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ไทยจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
ประชาชนตื่นตัวต่อการทุจริตมากขึ้น
แสดงเจตจำนงต่อต้านการทุจริต

จะมีแนวโน้มที่ซับซ้อนและยากต่อการตรวจสอบยิ่งขึ้น
เนื่องจากเทคโนโลยีที่ทันสมัย

และจับตามองการทุจริตระดับนโยบาย

และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นกัน

ในเรื่องการเปิดรับข้อมูลนะครับในประเด็น
แล้วรวมทั้งการให้ความรู้กับประชาชน
สร้างความกล้าหาญให้แก่ประชาชน
มีความรู้สึกว่า คุณต้องไม่ทนต่อการทุจริต

จะระบุว่าปปชได้รับความไว้วางใจ

แต่ปัจจุบันปปชกลับได้รับเรื่องร้องเรียนเพิ่มขึ้น
เฉลี่ย ห้าร้อย เรื่องต่อเดือน หกพัน เรื่องต่อปี
ซึ่งสะท้อนว่าประชาชนเริ่มเชื่อมั่น
ในกระบวนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมากขึ้นนั่นเอง
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.